เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเหมือนร้านตัดผมร้านนี้ครับ
มีรถกระบะเขาขับมาทางตรงจู่รถตู้กลับรถกระทันหัน
รถกระบาดต้องหักหลบนู่นแหละฮะไปชนกับร้านตัดผมซึ่งอยู่ข้างทาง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
ได้นะครับร้านตัดผมร้านนี้อยู่ริมถนนสายบ้านหมอพระพุทธบาทครับ
นี่ฮะสภาพร้านเขานี่เจ้าของร้านครับ
นะฮะตำบลส่างโศกครับอำเภอบ้านหมอที่สระบุรีนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ร้านเขาเสียหายครับ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณบุญรอดอายุหกสิบเจ็ดปีเขาบอกว่าโอ้โหเฉียดตายมากเลยเนี่ย
นะฮะกำลังยืนตัดผมอยู่เนี่ยนะฮะจู่จู่รถกระบะพุ่งชนทะลุกำแพงเข้ามา
ในร้านเลยครับลูกค้าเขาเนี่ยนะฮะบาดเจ็บไปเลยครับ
นะฮะแต่ว่าตัวเจ้าของร้านคุณบุญรอดเนี่ยรอดมาได้ครับ
บอกเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะ
เคยเกิดขึ้นมาแล้วหนึ่งปีที่ผ่านมาพอดิบพอดีครับนะ
แล้วเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะตอนนั้นมีรถเก่งพุ่งเข้ามาในร้าน
เพราะดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
จนกระทั่งมาเกิดอีกเขาแปลกใจ
ทำไมมันมาเกิดในช่วงครบรอบหนึ่งปีพอดิบพอดี

กับเหตุการณ์ล่าสุดที่กระบะพุ่งเข้าไปชนเนี่ยฮะ ฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยครับ

หลวงปู่ศุกร์วัดปากครองมะขามเท่าที่ผมห้อยเอาไว้คุ้มครอง

ก็ทำให้เขาไม่ได้เป็นอะไรมากมาย
ส่วนคนขับกระบะเป็นผู้หญิงนะครับ
ทราบชื่อภายหลังคือนางสาวสุดาพรอายุยี่สิบสี่ปี
เธอก็ขอโทษแล้วก็จ่ายค่าเสียหายให้เป็นเงินกว่าหนึ่งแสนบาทด้วย
แล้วก็มอบเงินให้ต่อหน้าตำรวจไปเรียบร้อย
เดี๋ยวก็จะมีทางด้านของคนเจ็บด้วย
ทางด้านของภรรยาของนายบุญรอดก็บอกว่าตอนที่เห็นเหตุการณ์ตกใจ
ตอนแรกคิดว่าสามีฉันต้องตายแน่เลยไม่น่ารอด
เพื่อนบ้านเรียกให้ไปช่วยจนกระทั่งเอาตัวสามีออกมาได้เป็นผลสำเร็จ
น้ำรถเองก็นอกจากชนร้านแล้วยังชนสารพระภูมิพังเสียหายด้วย
ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันมีความทั้งเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องหรือเปล่า

แล้วชื่อพี่เจ้าของร้านตัดผมนี่คุณบุญรอดนี่

ระวังกันด้วยในการขับรถขับรานนะคะ